เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปดูกันหน่อยนะคะว่าแต่ละพื้นที่ทั่วไทยเนี่ยมีใครไปเลือกตั้งกันบ้าง
แต่เราจะเอาธรรมดาธรรมดาให้ดูได้ยังไง
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูผู้ที่มีใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่อายุเยอะ
เยอะเป็นคุณตาคุณยาย

แล้วแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมแม้ว่าสภาพร่างกายของตัวเองจะไม่พร้อม
แต่หัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยการจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไปดูกันนะคะว่าคุณตาคุณยายน่ารักกันขนาดไหนค่ะ
ไปกันเลยนะคะไปเจอกับคนแรกคุณยายจำลองวงหงสาอายุเก้าสิบเก้าปีอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ

ใช่แล้วจะบอกนะว่าอีกสามวันเนี่ยก็จะถึงวันเกิดคุณยายครบ

ครบร้อยปีเหรอ
คุณยายแข็งแรงจังเลย
คุณยายจำลองเนี่ยอาชีพเป็นแม่ค้าขายกล้วยทอดขายไข่นกกระทาค่ะ
ทุกวันนะคุณยายก็จะมาตั้งร้านขายอยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาลรังศรีรักษา
แต่วันนี้มันวันเลือกตั้งไงคะ
มันจะขายอย่างเดียวไม่ได้
คุณยายก็เลยบอกว่าเอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตอนนี้เนี่ยถึงเวลาจะต้องไปเลือกตั้งแล้ว
คุณยายถึงกับทิ้งรถเข็นขายกล้วยทอดไว้กับแม่ค้าขายผลไม้ข้าง
กล้วยทอดคุณยายเอาขึ้นหรือยังคะ
เอาขึ้นแล้วพักกระทะไว้ก่อน
ถ้าคุณยายกลับมาถึงกล้วยทอดไหม้นะคะ นี่ไง
มันเป็นที่มาของคำว่าปากร้าน

ฝากร้าน ก็ฝากร้านไง

แล้วก็เป็นที่มาของคำว่าฝากร้านค่ะอยากฝากร้านให้ทำแบบนี้ ฝากร้านอย่างนี้นี่เอง วัยรุ่นมาก คุณยายบอกฝากร้านเพราะอะไรเพราะ

เลยว่า คนไทยจะต้องเลือกตั้งทุกคนเรา ต้องไปใช้สิทธิ์ นี่คุณยายจะอายุร้อยปีแล้วแต่ก็ไม่หวั่นนะไปเลือกตั้งกัน ว่า อืม ค่ะ ครับ
ไปดูอีกที่หนึ่งนะคะที่เพชรบูรณ์อำเภอหนองไผ่ค่ะมีตายายคู่หนึ่งอายุรวมกันเกือบสองร้อยปีค่ะ
ชรบูรณ์นี่ สองคน รวมกัน เกือบ สอง ร้อย สองร้อย เกือบ เกือบเกือบเกือบ อะก็ตีไป ก็ปัดก็พอๆกันน่ะ กับ พิษณุโลกอะ พอๆกันล่ะค่ะ อะ นี่ไงคะจูงมือ จูงไม้แล้วก็ ใช้ไม้เท้าเดินมาอย่างน่า รักเลยนะคะ น่ารัก จังเลยอ่ะ อ่า น่ารัก
คุณตาคุณยายเนี่ยดูสิคะคุณ แรงค่ะ
ใช่แล้วคุณตาอายุแปดสิบหกปีนะคุณยายอายุแปดสิบเก้าปีนะคะ

เรียกว่าไม่ขอนอนหลับทับสิทธิ
รักประชาธิปไตยก็มาเลือกตั้งนะคะ ไปดูกันต่อเลย
ผมว่าที่นี่ที่จะพาไปดูต่อนะครับที่ฉะเชิงเซานี่เด็ดสุด

รถประจำตำแหน่ง

แค่แรงคนเดียวน้องใบตอง

อยากไปทางไหนบอกเลยไม่ต้องใส่เกียร์

แบบรถอัตโนมัติอะค่ะใช้ระบบคำสั่ง
เออออกคำสั่งก็สามารถไปได้ตามใจฉันได้เลย

ตะมนต์บางแก้วอำเภอเมืองฉะเชิงเซา
คุณยายบอกจะไปเลือกตั้ง คุณยายบอกว่าอายุ แปดสิบ ปีแล้วนะแต่ก็ต้องมาเลือกตั้ง นี่
คุณยายท่านนี้ชื่อคุณยายประดิษฐ์ฟางทะสวัสดิ์ค่ะ
คุณยายบอกว่าตั้งแต่เป็นสาวตั้งแต่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
ก็มาตลอดไม่เคยขาดไม่เคยพลาดการไปเลือกตั้งเลยสักครั้ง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
ก็ยังออกมาแสดงพลังประชาชนคนไทยปรบมือให้เลยจริง ๆสุดยอดมากๆนะคะคุณตาคุณยาย ค่ะปรบมือ โอ้ โหค่ะ ใช่ อำนวยความ สะดวก ให้กับแบบว่าสวนะทุก ท่านที่ เดินทางไปลงคะแนนนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ต้องชื่นชมคือเจ้า หน้าที่ ที่ หน่วยเลือกตั้ง ถูกต้อง ใช่ ครับ แต่ละ คน

เป็นภาพที่แบบประทับใจนะเวลาเราเห็นการเลือกตั้ง
แล้วก็ได้เห็นภาพคุณตาคุณยายเนี่ย

แล้วก็บางทีก็จูงลูกจูงหลานไป